อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนจับตานะครับราคาพลังงานนะครับ
ตอนนี้น้ำมันก็ราคาสูงนะ ที่ผมเติมเนี่ยมันลิตรละห้าสิบแล้ว ใช่ค่ะ
หลายคนก็จับตาว่าราคาพลังงานต่างน้ำมันหรือว่าไฟฟ้า
จะมีการปรับลดอะไรอย่างไรนะฮะมาตรการของรัฐบาลใหม่เป็นอย่างไร
ล่าสุดเนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะฮะคุณพีรพันธ์สาลี
รัฐวิพากษ์ก็มีการบอกว่านโยบายปรับลดราคาพลังงานนั้น
สามารถทำได้จริงและจะมีการคุยเรื่องนี้ตั้งแต่
กำชับให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ
เพื่อให้บ้านเมืองเดินหน้าประชาชนอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
ทีนี้ เรื่องของการปรับลดราคาน้ำมันและค่าไฟนะฮะ
ตามที่นายกประกาศไว้คุณพีรพันธ์บอกว่าปรับลดได้แน่นอนนะครับ
แม้จะมีบางปัจจัยที่อยู่เหนือการควบคุม
ขอให้รอหลังการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วมีการประชุม
รมอครั้งแรกจึงจะมีมาตรการออกมานะครับส่วนไหนที่ปรับ
ลดได้ก็จะปรับไปก่อนฮะสุดท้ายราคาก็จะปรับลดลงไปเอง
เพียงแต่รัฐบาลก็ต้องยอมเสียสละในสิ่งที่เคยได้โดยตอน
นี้นะฮะกำลังพิจารณาว่าจะใช้งบประมาณจากส่วนไหนถึงจะ
คุ้มค่ามากที่สุดนะครับทั้งในด้านสนับสนุนภาคเอกชนแล้ว
ก็ช่วยเหลือประชาชนไปพร้อมๆกันนะฮะไปฟังเสียง
คุณพีรพันธ์กันหน่อยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยโครงสร้างของราคาพลังงานทั้งหลายเนี่ยมันมีสองส่วนบางส่วนอยู่นอกเหนือการควบคุมอย่างเช่นราคาแก๊สอย่างนี้ นะครับก็คงปรับลดส่วนนั้นไม่ได้แต่ว่าในโครงสร้างราคาทั้งหมดมันมีหลายส่วน เราก็จะไปดูครับซึ่งเท่าที่ดูเบื้องต้นนี่ก็สามารถปรับลดได้แน่นอน
หลังจากแถลงนโยบายเสร็จเริ่มประชุมครั้งแรกก็คงจะต้อง
มีมาตรการออกมาซึ่งตอนนี้ ท่านนายกเองแล้วก็ทางกระทรวง
พลังงานก็เตรียมการเรื่องนี้แล้วครับ
นอกจากทางคุณพีรพันธ์นะฮะเนี่ยครับอีกหลายคนจับตาท่านนี้นะฮะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและค่ะ
สหกรณ์คือนักข่าวถาม เอ่อเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
พลังประชารัฐได้มาสี่สิบที่นะโดยประมาณก็นะครับถามถึง
โควต้ารัฐมนตรีครับเพราะว่าชื่อคุณไผ่ลิกสสกำแพง
เพชรเนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้โอ้โหมีข่าวว่าจะมาเป็นรัฐมนตรี
ช่วยมหาดไทยด้วยซ้ำไป นะครับปรากฏว่าหลุดโผนาที ใช่
สุดท้ายคุณธรรมนัฐเนี่ยยืนยันนะฮะบอกว่าโควต้าเหมือน
มครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคือพลังประชารัฐจะได้
รัฐมนตรีว่าการสองนะครับรัฐมนตรีช่วยอีกสองก็เป็น
สองบวกสองนะส่วนจะมีการทูลเกล้าทูลกระหม่อม รายชื่อ
รัฐมนตรีเพิ่มเติมไหมร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าไม่ทราบ
เรื่องนี้นะฮะแต่ภายหลังการแถลงนโยบายต่อสภาแล้ว
เดี๋ยวจะมีการคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนักข่าวก็เลย
ถามต่อ พลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณฮะรองนายกและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะมาดูแลพรรค
แทนคุณประวิทย์ไหมที่จะลาออกนะฮะจากสสบัญชีรายชื่อ
คุณธรรมนัฐก็บอกนะครับบอกว่าตอนนี้พลเอกประวิทย์ยังไม่
ลาออกนะฮะอยู่ที่เดิมส่วนทางคุณพัชรวาทก็ทำหน้าที่
ประธานที่ปรึกษาพรรคอยู่นะซึ่งก็เป็นตำแหน่งเดิมมาตั้ง
แต่แรกอยู่แล้วนะฮะ นี่คือเรื่องของคอรมอนะคะเศรษฐา